หลังจากการจากไปของพระอาจารย์สุดใจทันตมโนอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดในจังหวัดอุดรธานีนะคะ
และเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะมีพิธีประชุมเพลิงสรีระสังขารเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
แต่สิ่งที่เหลืออยู่นะคะและทำให้พุทธศาสนิกชนอัศจรรย์ใจ
ก็คืออัฐิธาตุของหลวงพ่อสุดใจนะคะ มีคนเอาไปถ่ายค่ะ มีคนไปถ่ายแล้วก็เอาไปโพสต์ลงในคลิป
ขออภัยนะคะเอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ เฟซบุ๊ก
มีการสังเกตว่าสีเป็นลักษณะสีเหลืองคล้ายกับสีทอง
เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เนี่ยนะคะมีคนเอาไปโพสต์เอาไว้
แล้วก็มีคนเข้าไปชมโดยเฉพาะบรรยาศิษยานุสิต
เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมบารมีของหลวงพ่อนะคะ
และแชร์ภาพนี้ต่อกันไปมากกว่าห้าร้อยครั้งค่ะ
นายวราวุฒิโลหิตดีหลานชายของหลวงตาบัว
ยานสัมปโนอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดนะคะ
ซึ่งเคยบวชจำพรรษาที่วัดป่าบ้านตาดสิบสี่พรรษา
เปิดเผยถึงภาพอัฐิธาตุของหลวงพ่อสุดใจนะคะ
บอกว่าส่วนตัวเชื่อว่ากระดูกของพระอริยสงฆ์

แปรเปลี่ยนเป็นพระธาตุสีต่าง
ซึ่งของพระอาจารย์สุดใจนะคะเป็นสีทอง
เชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์หมดแล้วซึ่งกิเลส อัฐิธาตุจึงเป็นพระธาตุ
ทั้งยังมีลูกศิษย์ของพระอาจารย์มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ
ว่าก่อนพระอาจารย์จะละสังขารไปจากเหตุเพลิงไหม้กุฏิ
เส้นผมของท่านก็เป็นพระธาตุแล้ว
เพราะว่าลูกศิษย์ที่เก็บเส้นผมไว้
พอกลับไปดูค่ะกลายเป็นสีทองเช่นเดียวกันนะคะ
ฟังเสียงหลานชายของหลวงตามหาบัวค่ะ

คือ สำหรับองค์องค์องค์หลวงพ่อสุใจเนี่ย
เกศาของท่านเนี่ยเป็นเป็นพระธาตุนานแล้วบาง

บางคนเก็บไว้นี่ก็กลายเป็น ข้อหมวด
ก็หมดเป็นก้อนๆเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นเป็น
ครับ อ่าแล้วแต่ แล้วแต่บางบางคนที่ที่เอาไปนะ สำหรับอัฐิธาตุของพระอาจารย์สุดใจนะคะ
ทางวัดได้นำมาบรรจุในเจดีแก้วใส ประดิษฐานไว้ที่ศาลาใหญ่หน้าวัด
เพื่อให้ประชาชนเข้ามากราบสักการะค่ะ